มีเรื่องร้อนที่ร้อนไปถึงทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดด้วยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณอดุลครับเขาประสบอุบัติเหตุ
ทีนี้เนี่ยครอบครัวก็พาคุณอดุลไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก็มีการแจ้งบอกว่าคุณอดุลอาการไม่ร้ายแรงอะไรมาก
ไม่ได้สาหัสอะไรมาก แต่ทีนี้มีการ ตัดชิ้นส่วนกระโหลกเนี่ย ค่ะ
ให้กับครอบครัวนำไปเก็บไว้เขาก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นคุณผู้ชม
ผ่านไปสามวันคุณอดุลเสียชีวิตครับค่ะครอบครัวก็เลยติดใจ
สาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ของคุณอดุลด้วย
เดี๋ยวให้ดูครับจะมีเศษชิ้นส่วนกระโหลกของคุณอดุล
ถุงใหญ่เอาถุงใหญ่ถุงซ้อนเนี่ยไป

โอ้นี่มันถุงปลาถุงหิ้วเลย
ที่เห็นอยู่ในถุงนั้นคือชิ้นส่วนกระโหลกของคุณอดุลธรรมวาจารย์ครับ
คุณผู้ชมฮะ ลูกๆของคุณอดุลเนี่ยเอาชิ้นส่วนกะโหลกของคุณอดุลกลับมาที่บ้านแล้วก็รีบห่อด้วยถุงพลาสติกอีกหลายชั้นเลย
เอาไปแช่ในตู้เย็นเพื่อจะเก็บรักษาไว้รวมกับของกินอื่นๆในตู้เย็น
จังหวัดสมุทรปราการ แล้วคุณอดุลก็ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดสมุทรปราการ รับการผ่าตัดอาการเลือดข้างในสมอง
จนเมื่อวานนี้คุณผู้ชม ครอบครัวของคุณอดุลเนี่ยไปร้องเรียนกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
รือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
เพราะว่าครอบครัวของคุณอดุลเขาติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
คนที่ไปเจอทนายตั้มคือลูกสาวของคุณอดุลชื่อว่าคุณดรีมหรือว่านางสาวพัฒสุดา
คุณดรีมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผ่าตัดคุณพ่อเสร็จแล้ว
พยาบาลที่ห้องผ่าตัดครับแจ้งเธอว่าคุณพ่อเนี่ย
คุณพ่ออดุลอาการไม่รุนแรงพ้นขีดอันตรายแล้วนะ
แล้วก็เอาเอกสารมาให้เซ็นเซ็นเพื่อจะรับชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะของคุณพ่ออดุล
ขนาดเท่าฝ่ามือครับคุณผู้ชมทางขวามือนี่นะแล้ว
บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกเหมือนกับถุงแกงเลยอะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
แล้วก็รัดด้วยหนังยางครับบอกเพียงว่าให้เอากลับไปเก็บรักษาที่บ้าน
ถ้าจะใช้เนี่ยเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะแจ้งเธอมาอีกทีหนึ่ง
เธอก็ตกใจครับด้วยความตกใจเธอก็เลยถามพยาบาลเรื่องค่ะ
ขั้นตอนการเก็บรักษาเอ๊ะมันต้องเก็บยังไงเนี่ย
ได้รับคำตอบแค่ว่าให้แช่ตู้เย็น

เธอก็ไม่รู้หรอกนะวิธีการเก็บรักษา
ว่าต้องเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ต้องเก็บยังไง ลองฟังจากปากครับ
เราก็ถามว่านี่คืออะไรเขาบอกว่าเป็นกระโหลกของพ่อ
ถ้าจะใช้เดี๋ยวจะเรียกอีกทีนึงเราก็ไม่รู้ว่าต้องเก็บรักษายังไง
เราก็แบบมาคุยกับแฟนมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่สงสัย
ฟังคุณดรีมไปแล้วมาฟังแฟนของคุณดรีมครับชื่อว่าคุณเปิ้ลหรือว่านายอภิชิต
บอกว่าครอบครัวเขาก็ไม่มีความรู้แล้วก็กังวลเรื่องของการเก็บรักษา
ชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะจนกระทั่ง เช้าวันที่ยี่สิบสามกุมภาครับ
ให้ครอบครัวเก็บรักษาอวัยวะของผู้ป่วยเองแบบนั้นนะ
อันนี้แพทย์บอกนะครับ จนช่วงเย็นวันถัดมา
คือวันที่ยี่สิบสี่กุมภาโรงพยาบาลแจ้งว่าพ่อเสียชีวิต
โดยไม่แจ้งสาเหตุครับเขาก็เลยอยากให้โรงพยาบาล
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะหลังเกิดเหตุ
ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับโรงพยาบาลอีกเลยครับ
นับตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่นะคุณผู้ชม
มาฟังคุณหมอหน่อยคุณหมอวิรสักจรัสชัยศรีครับ
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ก็มองว่าทางโรงพยาบาลและญาติน่าจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนครับ
แล้วก็ระบุว่ากระโหลกศีรษะที่ผ่าออกมาแล้วแบบนี้
ไม่สามารถจะผ่าตัดกลับเข้าไปใหม่ได้นะครับ อ้าว
โดยปกติแล้ว ชิ้นส่วนกะโหลกที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

เราจะไม่ใช้นำมาในการรักษา
โดยการที่จะนำชิ้นส่วนกะโหลกนั้นมาต่อติดกับกะโหลกเดิม
เนื่องจากมันมีการปนเปื้อนซึ่งมีโอกาสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้
ดังนั้นเนี่ยวิธีการรักษาที่ถูกต้อง
ก็จะเป็นลักษณะของการรักษาอาการทางสมองของผู้ป่วยไปก่อน
โดยมีการเย็บปิดบาดแผลบริเวณหนังศีรษะ

หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านแล้ว

ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ซึ่งกันและ
นี่แหละครับคุณหมอวิรสักมองว่าน่าจะสื่อสารกันผิดพลาด
คลาดเคลื่อนแหละเลยกลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามข้อมูลจากโรงพยาบาลเอกชนดังกล่าวนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแจ้งว่าตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบรายละเอียด
กับผู้เกี่ยวข้องและมีการประสานครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เพื่อจะถามรายละเอียดแล้วจะเอาข้อมูลไปประชุม
ร่วมกับผู้บริหารของโรงพยาบาล
แต่เบื้องต้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลก็เชื่อว่าน่าจะสื่อสารกันผิดพลาด

ค่ะ รอการชี้แจงนะคะเรื่องนี้ ครับ